ท่านผู้ชมครับที่จันทบุรีนะฮะสามีนะผู้ชายคนนี้ขี้หึงเหลือเกิน
คือไม่ได้ติดที่รถนะติดที่ตัวภรรยาเลยนะ
แล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะบุกไปที่ร้านขายข้าวแกงนะฮะ
จะไปเอาเรื่องภรรยาเรื่องความหึงหวงนี่แหละ
ฝ่ายหญิงเขาล็อกประตูหนีนะครับก็เลยไปจุดไฟเผาทำลายรถเขาแทนนะครับ
ผู้ชายคนนี้ทุบก่อนนี่ฮะ หลังจากนั้นก็จุดไฟเผารถเลยนะครับ
คือชาวบ้านได้ยินเสียงสัญญาณการขโมยอะ เขาก็วิ่งออกมาดูกัน อืม
แล้วคนก่อเหตุก็นี่เอาอะไรหย่อนเข้าไปใช่ไหมอ่า

นี่ชาวบ้านต้องวิ่งมาช่วยดูกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของรถคือคุณอโนชานะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเขาคิชกูธในพื้นที่จันทบุรีนะฮะ
บอกว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนสามีของเธอเอง
ชื่อสิทธิชัยนะ มาทุบ มาเผารถนะครับ
ก่อนหน้านี้พยายามจะทำร้ายร่างกายเธอด้วยนะครับ
นี่ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์นะฮะเปิดเป็นร้านขายข้าวแกง
แล้วก็เป็นที่พักอาศัยด้วยเป็นบ้านด้วย
คุณอโนชาบอกว่าสามีก่อนที่จะมาเผารถเนี่ย
นี่คันนี้นะฮะทุบกระจกแล้วก็จุดไฟเผาเนี่ย
พยายามจะพังประตูเพื่อจะเข้าไปในบ้าน
จะไปทำร้ายเธอแต่เธอไม่เปิดประตูนะฮะ

หลังจากนั้นก็เห็นจากกล้องวงจรปิดว่าสามีเนี่ย
กรีดไปทำลายเบาะรถจักรยานยนต์ก่อน
จักรยานยนต์เสร็จปุ๊บมาต่อคันนี้ต่อ
ทุบกระจกแล้วจุดไฟเผารถยนต์
โชคดีที่มีคนแถวนั้นเขาได้ยินเสียงสัญญาการขโมยเข้ามาช่วยกันดับไฟทันนะฮะ
คุณอโนชาบอกว่าคบหาอยู่กินกับสามีเนี่ยชื่อสิทธิชัยเนี่ยอายุสี่สิบห้า
คืออยู่กินกันมาสี่สิบห้าปีอ่ายี่สิบสี่ปีแล้วนะครับ
นี่ฮะยี่สิบสี่ปีแล้ว ซึ่งสามีมีประวัติเคยติดยาเสพติดนะ
เคยถูกตำรวจจับในคดีนี้มาแล้วนะครับ
เอาไว้ที่ตัวเมียนะฮะ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวนะ อืม
เขาก็ทนไม่ไหวฮะบอกทะเลาะกันบ่อยมีปากเสียงกันบ่อย
แต่คราวนี้รุนแรงที่สุดเลย แล้วเธอบอกเธอไม่ยอมแล้วด้วย ค่ะ
นอกจากไปแจ้งความแล้วเนี่ยจะขอหย่าด้วยนะฮะ

ตำรวจกำลังตามตัวนายสิทธิชัยคนก่อเหตุอยู่นะฮะ
เพื่อให้มาเจรจาเรื่องนี้คือตำรวจบอกว่าด้วยความเป็นสามีภรรยา
คนสงสัยว่ายอมความกันได้ไหมล่ะถ้าเกิดเขาไม่เอาเรื่องเอาราวกันอะไรแบบนี้
ตำรวจบอกว่ามันก็ยอมได้ส่วนหนึ่งอย่างเช่นทำร้ายร่างกายหรือว่าทำให้เสียทรัพย์บางส่วนแต่ไอ้วางเพลิงอะไม่ได้

เขาบอกวางเพลิงเนี่ยไม่ได้เลยฮะยอมความไม่ได้เลย